ควักมาโชว์เลยค่ะพระพิคเนตแปดร้อยกว่าปี คุณผู้ชม โอ้โห
ต้องบอกว่าเขาเป็นดาราสายมูตัวจริงเสียงจริงนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะ
เราไปเจอหนุ่มเก่งในงานพรมแดงนะคะ เจ้าตัวจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ
และที่ขาดไม่ได้เครื่องรางของขังใหญ่เป้งมากโอ้โหโดนตาโดนใจพี่แจ๊กกะลีน
นั่นก็คือสร้อยคอพระคุณผู้ชมเป็นการเสริมความมั่นใจแล้วก็เสริมความปังค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะเก่งได้เอาสร้อยพระพิคเนตซึ่งมีอายุมากกว่า แปดร้อย ปีค่ะ
และเป็นองค์พิเศษที่อาจารย์เชียงมอบให้เนี่ยอาจารย์เชียงที่ที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมหน้าจอค่ะ
ความขลังความปังของสร้อยองค์นี้คุณผู้ชมมีตำนานเล่าเกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดอันแสนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
โดยเชื่อกันว่าจุดกำเนิดทั้งหมดนะคะมาจากวัดพระโคะจังหวัดสงขลาวัดนี้ดังมาก
ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่ทวดบวชเป็นสามเณรเป็นวัดแรกนั่นเองค่ะ
ตำนานที่เก่งเล่าให้เราฟังนะคะโอ้โหขนลุกเชียวค่ะ
แต่ความขนลุกมากกว่านั้นคือตั้งแต่ได้สร้อยมาคุณผู้ชม
งานเข้าเงินเข้าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
พิษโควิดถาโถมหนักหน่วงขนาดไหน
เก่งก็รอดมาได้ทุกสถานการณ์จริง

พระพิฆเนศเป็นของเก่านะข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ
องค์นี้แปดร้อยกว่าปีที่เขาตีใช่ที่เขาตีตีอายุอะครับ

เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดรุ่นเม็ดแตง
เหมือนเม็ดแตงไหมรู้จักเม็ดแตงใช่ไหม

หลวงปู่ทวดเกิดเนี่ยมีงูบ้องหลามาขายแก้วให้

ใช่ถ้าอยากจะมูสายพญานาคที่เป็นแดนใต้
แนะนำให้ไปวัดพระโคะที่สงขลา

ใช่แล้วพอพอเซตนี้มาทั้งเซตนะครับ
รายได้เข้าไม่หยุดครับผมสุดปังครับผม

แล้วก็ประกอบกันแล้วปรากฏว่าปังมาก

ความเชื่อเอามาให้ดูแล้วกันนะคะ
แต่ของแบบนี้ก็ต้องทำความดีด้วย
ไม่งั้นงานไม่งั้นเงินจะมีได้ยังไงคุณผู้ชม ค่ะ ใช่ค่ะ